ก็เป็นการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ก็คงคิดว่าเนียนแล้วน่าจะรอดนะ
แต่สุดท้ายก็ไม่หลุดรอดสายตาของเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมลองดูภาพเอาเองค่ะว่าเขาซ่อนตัวกันมายังไง
ได้ได้ได้ ถ่ายทำถ่ายทำ มาน้องมาโอ้
ระวัง ได้แล้วนะ เดี๋ยวใจเย็นไม่มีอะไร

คือรถกระบะดัดแปลงสภาพ
มีช่องลับอยู่ใต้ท้องรถ
คือต้องรื้อแผ่นตรงนี้ที่กระบะหลังเปิดขึ้นมาด้านใต้เป็นช่อง
ในนั้นเป็นผู้หญิงชาวเมียนมาสองคนค่ะนอนอยู่
เจ้าหน้าที่เห็นก็ยังตกใจเลยว่าหายใจออกเหรอ นอนอยู่ได้ยังไง
คือเนี่ยค่ะมีหลายชั้นนะคะต้องเปิดชั้นนั้นออกก่อน

คือตำรวจภูทรจังหวัดตากไปจับได้เมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายเข้ามา
เป็นรถกระบะตอนเดียวอีซูซูสีขาว
ทะเบียนสามทพทพสามสี่สี่หนึ่งกรุงเทพ
ก็ผ่านอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปประจำจุดตรวจอยู่ที่บ้านห้วยยะอุ
ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอด
กระบะคันนี้ขับมาที่ด่านก็เลยขอตรวจ
คนขับเป็นผู้ชายมีผู้โดยสารเป็นผู้ชายอีกคนนั่งมาด้วย
ตรวจค้นตอนแรกคือเนียนมากจริงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าตรวจค้นตอนแรกมันไม่มีอะไรเลย
จะปล่อยไปอยู่แล้วนะคะเกือบปล่อยไปแล้ว
แต่มีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งคือเห็นพิรุษที่กระบะท้าย
โอ้โหตาไวมากเจ้าหน้าที่ขอเปิดแผ่นปูท้ายกระบะดู
สิ่งที่เห็นก็คือแบบนี้
เป็นผู้หญิงสองคนไม่มีเอกสารเข้าเมืองอะไรเลยค่ะ
แล้วก็รับสารภาพว่าแอบโดยสารเข้ามา
เพื่อจะมาหางานทำแล้วก็มาถูกจับซะก่อนนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวแล้วก็ส่งสพพว.
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ